ส่วนเหตุการณ์นี้กลางถนนเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
รถกระบะคันหนึ่งบรรทุกแตงโมมา
แล้วเกิดอุบัติเหตุกับรถคันนี้ยางระเบิดพลิกคว่ำค่ะ
แตงโมที่บรรทุกมาเนี่ยนะคะกว่าสี่ตัน

ตกแตกกระจายเต็มถนนแบบนี้ค่ะ

นะคะคุณทัศนัยคือเป็นอุบัติเหตุรถกระบะที่บรรทุกแตงโมขับขับมาแล้วเกิดยางระเบิดขึ้นมาก็เลยพลิกคว่ำค่ะอยู่ที่ถนนสายเลี่ยงเมืองลพบุรีสระบุรีที่ตำบลกกโกนะคะเป็นรถโตโยต้าสีน้ำเงินนะคะพลิกคว่ำแล้วก็ไปอัดติดกับเสาไฟกลางถนนค่ะแตงโมตกกระจายเกลื่อนถนนอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
คนขับคือนายอาทิตย์ยากระโทกนะคะตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเจอนี่เขายังตกใจอยู่เลยค่ะเขาบอกเขาเนี่ยไปซื้อแตงโมมาจากชัยนาทก็ซื้อมาสี่ตันจะเอาไปขายที่โคราชขับขับมายางหลังซ้ายระเบิดตัวเองก็ตกใจค่ะเหยียบเบรกกระทันหันแล้วรถเนี่ยคือบรรทุกมาสี่ตันน้ำหนักก็เยอะ
พอเบรกกระทันหันมันก็หมุนสะบัดไปมาแล้วก็ไปพลิกคว่ำอัดชนกับเสาไฟฟ้าแตงโมตกแตกกระจายเกลื่อนถนนอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะก็โชคดีนะคะตนเองกับภรรยาเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ความเสียหายเนี่ยเป็นแสนนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเคลียร์ค่ะเอาแตงโมออกไปก่อนเก็บกวาดแตงโมออกไปก่อนรถจะได้สัญจรได้ตาม